บุรีครับเรื่องของน้ำใจเนี่ยอะไรก็ขวางกั้นไม่ได้แม้กระทั่งคลองก็ขวางไม่ได้ครับ
คืออาหารของหวานและน้ำใจจากคุณยายคำหนึ่งคงสุวรรณอายุ แปดสิบสี่ ปีครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ถ่ายไว้คือเขาตะโกนขอขอขนมขออาหารจากยายคำนึงนี่แหละ
ยายคำนึงแกก็เอาทั้งขนมอาหารใส่จานนะนี่ค่อยใส่กระมังไปแล้วก็เอาไม้ดันกระมังลอยข้ามฝั่งมา
มายังฝั่งของเจ้าของคลิปนี้เลยครับ แล้วเธอก็เอามาโพสต์ฮะโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์ในในคลิปนี้กันเยอะเลย
ชื่นชมคุณยายคำนึงอายุ แปดสิบสี่ ปีครับ ยายใจดีคนนี้อยู่ในพื้นที่คลอง สามสิบ หมู่ สิบ อำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรี
ซึ่งพอเห็นแล้วก็โอ้โหนี่น้ำใจของยายคำนึงนี่สุดๆจริงๆนะคืออายุก็มากแล้วแต่ยังมีน้ำใจครับ
แล้วก็การส่งอาหารข้ามคลองก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วย ยายคำนึงเล่าให้ฟังว่าแม้จะไม่ได้เป็นญาติกับบรรดาแม่ค้าที่อยู่แถวๆนั้นนะ แต่ได้เห็นกันทุกวันไงพี่น้ำแข็ง ค่ะ อืม ค่ะ
ได้คุยกันทุกวันไงมองว่าเป็นลูกเป็นหลานทั้งนั้นก็เลยแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้มาตลอดครับ
ก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากคุณยายคำหนึ่งครับ
เมื่อก่อนถ้ามีขนมมีอะไรก็ทำก็แจก
มีอะไรบ้างคะคุณยายที่ว่าคุณยายทำแล้วแจกอะค่ะ
มีฟักทองมีอะไรอย่างนี้
แต่นี่เขาว่าไม่ใช่ลูกหลาน

ตะโกนขอข้าวขออาหารกันบ่อยนะ
เจ้าของคลิปชื่อคุณกาญจนาครับ
ก็เปิดร้านขายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวแหละ

ยายคำนึงเนี่ยเป็นแม่ค้าเก่าอัธยาศัยดี มักจะชอบแบ่งปันเอาอาหารเอาขนมเอาผลไม้มาให้แม่ค้าในละแวกนี้เป็นประจำครับ มีไหม ค่ะ ค่ะ

งก้านเผือกแล้วก็สาคูเปียกลำไยครับ น่ากินน่ะนี่ น่ากินน่ะ
เวลานักท่องเที่ยวล่องเรือผ่านมา

ยายคำนึงค่อยส่งอาหารไปให้ฝั่งตรงข้ามครับ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นวันที่ร้านขายอาหารปิดครับ

จากคุณยายก็มีบ่อยครั้งแหละที่ เธอกับแม่ค้าละแวกนี้ ค่ะ
จะตะโกนแบบนี้แล้ว ยายคำนึงไม่เคยปฏิเสธ อ่า
สักครั้งเลยฮะมีแต่กุลีกุจอเนี่ย
เอาอาหารเอาขนมใส่กระมังให้แบบนี้ครับ โอ้ยน่ารักอะ
อ๋อวันนั้นหยอกแกเล่นๆค่ะแล้วพอดีไม่ได้เอาข้าวมาด้วย
ก็เลยตะโกนขอข้าวแกเล่นๆแล้วแกก็ได้ยินแล้วก็เลยเอามาให้ค่ะ

ไม่ใช่ครั้งแรก

รู้สึกผิดเหมือนกันนะ รู้สึกผิดเหมือนกันแกลำบากแกอะ
แกต้องขึ้นบันไดลงบันไดแกก็เดินไม่ค่อยได้เพราะขาแกไม่ค่อยดีไง
เดินลำบากแกเดินจะเดินหลังค่อมไง ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
แต่ยายแกทำอร่อยแกเอามาให้แล้วก็ต้องกิน
ตอนแรกคุณกาญจนาบอกว่าหยอกเล่นขอเล่นเฉย
ให้จริง ปรากฏให้จริงนี่ได้ได้ก็ดีฟรีก็เบิ้ลเนี่ยสิแบบนี้
เจ้าของคลิปครับยังบอกอีกว่ารู้สึกโชคดีมากที่ได้มาเจอกับคุณยายคำนึง
ทุกวันนี้เนี่ยพวกแม่ค้านะก็พยายามพูดคุยเป็นเพื่อนให้คุณ ยายเขาจะได้ไม่เหงา ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลความปลอดภัยให้กับคุณยายด้วย
เป็นการตอบแทนบุญคุณนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณยายดูแข็งแรงเนาะ ใช่ฮะ
เมื่อก่อนเราเคยเห็นตู้ปันน้ำใจอันนี้เป็นกะละมังปันน้ำใจ น้ำใจ